พาเที่ยวพากินกันบ้างดีกว่านะฮะจะพาไปกินกันก่อนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแหมชอบช่วงนี้มากเลยคุณผู้ชมมันกระตุ้นความหิวได้ดีเหลือเกิน
แล้วยิ่งสายแบบเป็นกึ่งของหวานแบบนี้ดิฉันชอบเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
คราวนี้จะพาไปทานเครปเกียวเออเคยได้ยินแต่คำว่าโตเกียวถูกไหม
แต่นี่คือเครปเกียวค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต้องดูค่ะ มันเกี่ยวยังไงฮะ
คือปกติเราจะเห็นแบบนี้มันเป็นโตเกียวแล้วก็ใส่ไส้ใช่ไหมไส้กรอก
มีหมูสับมีไก่สับมีไข่มีไข่อะไรก็ว่าไป คือเครปนี่ผมชอบนะ
มันทำเป็นทั้งคาวก็ได้ หวานก็ได้ ใช่หวานก็ได้ ถูกต้องแล้วก็เนี่ยคือร้านกริด
เครปเกียวโรยักษ์ค่ะ อยู่หน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาที่นครปฐม ครับ
เห็นแล้ว โอ้ยเนี่ยเข้าใจหรือยังคุณ ครับ
เครปคือมันเป็นแป้งเหมือนกับเครปกรอบเกี๊ยวก็คงเหมือนกับโตเกียวนี่แหละค่ะ
แล้วโรก็คือเอามาม้วนเป็นแบบนี้แล้วดูไส้สิมันล้นทะลักมากจริง
ไส้เยอะมากเลยคือธรรมดาถ้าเป็นอะไรนะอีกอันเครปธรรมดาเนี่ย
เครปปกติมันจะพับเป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะ แต่คราวนี้ทำเป็นโรซะ ใช่ใช่ เป็นโรค่ะ
แล้วเนี่ยตอนที่นักข่าวของเราไปถึงเนี่ยนะนักข่าวของเราก็แหมจะน้ำลายไหลเลย
เพราะว่าพี่กริจเนี่ยกำลังทำไส้พิซซ่าชีสใส่แฮมใส่ไส้กรอกใส่ชีส
ใส่ซอสแบบจัดเต็มมากอะ แล้วดูสิเขาก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ตัดตัดตัด ครับ
พอดีคำแบบให้ทานได้ง่ายๆพี่กฤษบอกแบบนี้อย่าเข้าใจผิดนะ
ว่ามันคือโตเกียวจริงมันคือเครปโรเอาเป็นยังไง
เอาเครปโรหรือว่าเครปเกียวพี่เกรดอธิบายหน่อยค่ะ
ร้านเราขายเครปแต่เป็นเครปกึ่งโตเกียวนะคะเป็นมันเป็นเครปเกียวอะค่ะแต่ทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นโตเกียวแต่เป็นเครปที่ม้วนโลอะค่ะ แล้วก็ไส้เราจะมีทั้งหมดร้อยกว่าไส้อะค่ะ เอาเป็นว่ามันจะเรียกว่าอะไรก็ตามค่ะไม่ว่า
จะเป็นเครปโรหรือว่าเครปเกียวนี่มันน่ากินหมด

มือนเครปเนี่ยแหละฮะ เครปเนี่ยแต่ว่าเราก็มาโรซะนะฮะมันก็เลยเรียกชื่อเป็น ใช่ค่ะ
อีกแบบหนึ่ง แต่ความเด็ดค่ะคุณสืบสกุลมันอยู่ที่แป้ง

คือตีแบบสดหน้าเตาเลยอะแล้วไส้ดูสิเขาให้แบบกำไรอยู่ตรงไหนอะ
เพราะว่าให้ไส้ล้นทะลักมาก มีไส้ให้เลือกเนี่ยเป็นร้อยไส้นะคะ
เบคอนอืม ดิฉันอ่านไปก็กลืนน้ำลายไป
ใหญ่ลูกค้าเขานิยมสั่งไส้อะไรเขาบอกว่าโอ้โหคนติดใจเนี่ยนะ
กุ้งชีสแล้วก็มีไส้สลัดกุ้งกุ้งไข่ชีสพิซซ่าชีส
นี่สลัดกุ้งเหรอ ใช่ค่ะ เริ่มต้น ห้าสิบห้า บาทค่ะ
ไปจนถึงหนึ่งร้อยสิบบาทอันนี้ขึ้นอยู่กับไส้ที่เลือกไง
ว่าจะเลือกอะไร แล้ววัตถุดิบที่เขาใช้เนี่ยนะก็สดใหม่
ดังนั้นพี่กริจบอกแบบนี้เลยเห็นว่ามันใหญ่ยักษ์ขนาดนี้
ซื้อไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยกินไม่หมดทำยังไงดีอิ่ม
เก็บใส่ตู้เย็นได้นานสี่วันนะจ๊ะไม่เสียนะ
แล้วหลังจากนั้นพอจะกินก็เอามาอุ่นในไมโครเวฟเครป
เกียวเนี่ยก็จะกรอบอร่อยรสชาติเหมือนเดิมเลย แล้วอย่างหนึ่งอะ ครับ
หลายคนเห็นหลายคนก็กังวลเอ๊ะช่วงโควิดแบบนี้
พี่กรี๊ดไม่ใส่ถุงมือทำหน่อยเหรอเนี่ยทำไมถึงจับแบบนี้ ครับ
พี่กริจบอกแบบนี้บอกว่า เคยแล้วต้องบอกก่อนเตานี้มันร้อนมาก
คุณผู้ชมเห็นชีสที่มันยืดนี่ไหมเตาร้อนแล้วเคยใส่ถุงมือยางแล้ว
ปรากฏว่าถุงมือยางมันละลายทีนี้มันจะเป็นอันตรายกับผู้บริโภค
แต่ไม่ต้องกลัวนะพี่กริจบอกว่าใส่แมสตลอด
แล้วก็ล้างมือบ่อยล้างมือทุกครั้งเลยนี่แหละสบายใจได้
เอาใครอยากลองชิมเครปเกียวโรยักษ์ของพี่กริตเนี่ยนะ
ไปได้ที่หน้ามหาวิทยาลัยมหิดลศาลยาฝั่งประตูสี่
เปิดขายจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ครับ น่าทานนี่ผมก็ทั้งล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วย แล้วก็ล้างท้องรอด้วยหิว อื้อหือไส้แน่นจริง
เห็นแล้วน่าทานมากเลยนะฮะ